ทหารยศสิบโทเอาสินสอดแสนกว่าบาทไปขอสาว
ก็ได้แต่งนะก็ได้แต่งแต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าอยู่กินกันได้สัปดาห์เดียว
ฝ่ายหญิงหอบสินสอดหนีนะครับแล้วขอเลิก
ขอเลิกเลยคราวนี้ฝ่ายชายเสียใจสิครับ
กู้เงินมาแต่งด้วย กู้เงินมาแต่งหวังจะสร้างอนาคตร่วมกัน
เขาบอกเขาบอกว่าเหมือนถูกหลอก ไปดูชีวิตท่านครับ
สิบโทสุธาฟักเนียมอายุยี่สิบแปดปีท่านนี้
เป็นทหารสังกัดค่ายทหารแห่งหนึ่งนะครับ
ในพื้นที่อำเภอกเกาะจันทร์จังหวัดชนบุรีครับ
ท่านเล่าเรื่องราวนะครับแล้วก็เอารูปถ่ายเงินในงานแต่งงาน
ระหว่างท่านกับเจ้าสาวเนี่ยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นคนบุรีรัมย์นะนะครับ
จัดขึ้น ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมาให้ผู้สื่อข่าวดู
ท่านก็เล่าบอกว่ารู้จักกับฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นผู้ช่วยพยาบาล
ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร
รู้จักกันผ่านแอปพลิเคชันหาคู่
จากนั้นก็มีการคุยกันเรื่อยมากระทั่งเขาเนี่ยไปเที่ยวนะครับ
เที่ยวที่บ้านของแฟนแล้วมีการค้างคืนซึ่งญาติบอกว่า
โอ้โอ้โอ้มันผิดประเพณีนี่พาพ่อพาแม่มาคุยเลยนะ
มั่นหมายกันไว้เลยนะแล้วก็เขียนสัญญาว่าจะแต่งงานนะครับ
ภายในปีนี้ก็คือสองพันร้อยหกสิบหกครับแล้วก็ ฝ่ายหญิงเนี่ยคือแม่ฝ่ายหญิง
เรียกสินสอดสองแสนบาทกับทองอีกสองบาทนะครับ
ตกลงกันไว้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
ผ่านไปสิบห้าวัน แม่ของฝ่ายหญิงนะครับบอกโอมาแต่งเลยนะเดือนหก
เดือนหกมาแต่งกันเลยก็มิถุนายนนี่แหละครับ
เดี๋ยวจะลดค่าสินสอดให้ เรียกค่าดองค่าดองกันนะครับ
เป็นเงินหนึ่งแสนบาททองคำอีกหนึ่งบาท
ตอนนั้นเขาบอกว่าโอ้เอกใจเอกใจเหมือนกันนะทำไมเร่งรัดจังเลยนะครับ
หนำซ้ำนะครับยังให้โอนเงินไปซื้อของเตรียมจัดงานก่อนด้วย
พอถึงวันจัดงานยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่เอ๊ะทำไมแขกเหลือมาร่วมงานนะมีแต่คนสนิทแล้วก็ญาติเท่านั้น
การทุกอย่างรวบรัดเร็วเชียวนะขนาดช่างภาพที่เขาเตรียมมายังถ่ายภาพไม่ทันนะคุณผู้ชมนี่ฝ่ายชายเขาเล่านะ อยู่กินกันได้หกวันนะครับ
ภรรยาก็เอ๊ะเริ่มเงียบเริ่มหายเขาก็ไปถามที่ทำงานก็ไม่ยอมคุยด้วย
สุดท้ายนะครับภรรยามาบอกเลิกให้เหตุผลว่าอยู่ไปก็ไม่มีความสุขนะพี่
ทหารหนุ่มรายนี้นะครับก็แหมสงสัยเราถูกหลอกแน่แล้วลองฟังพี่เขาหน่อยครับ
ผมก็เอกใจว่า เขารู้จักกันแค่นี้เหรอทั้งทั้งที่คนคุณเป็นคนเฒ่าคนแก่เนี่ย
จะไม่เรียนเชิญใครมาบ้างเลยเหรอความคิดเห็นเดียวกันหมดเลย
ว่าครับตั้งใจมาหลอกเพื่อเอาเอาสินสอดเสียใจมากครับเพราะว่า
ผมก็คิดว่าจะสร้างครอบครัวแล้วล่ะ แต่ไม่คิดว่าเขาจะทำกับผมแบบนี้
แล้วพี่จะทำไงต่อไปพี่สิบโทสุธาบอกจะฟ้องร้องดำเนินคดีนะ
เพราะสูญเงินไปกว่าแสนแปดหมื่นบาทนะครับรักไหมพี่ยังรักไหม
รักแหละแต่ขอตัดใจดีกว่านะครับคือฝ่ายชายเนี่ยเชื่อว่าถูกหลอกนะครับ
ซึ่งเงินสินสอดที่ฝ่ายหญิงได้ไปเนี่ยเขากับพ่อก็ไปกู้หนี้ยืมสินมา
อย่างไรก็ตามฝ่ายหญิงถ้าต้องการชี้แจงนะครับก็ติดต่อมาได้ที่ไทยรัฐทีวีครับ